อะยังจำข่าวนี้ได้ไหมคะที่มีการบอกกูทนไม่ไหว
ยิงอย่างเต็มเหนียวเลยสรุปเอ้าผิดบ้าน ยิงผิดบ้านค่ะ อ้าว
เขาบอกว่าคือเขาบอกเขาถูกยิงใส่ก่อนแล้ว
โดนด่าพ่อด่าแม่มันก็เลยเลือดขึ้นหน้าสาด
กระสุนใส่เข้าไปเลยเนี่ยค่ะ แต่สรุปยิงผิดบ้านไงอะ
นี่นะคะเป็นกลุ่มชายชะกันพร้อมกับอาวุธปืนค่ะอยู่ขี่มอเตอร์ไซค์
เข้าไปยิงถล่มบ้านหลังนี้เป็นสิบนัดเลยนะคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ทำให้คนในบ้านบาดเจ็บไปสองคน ปมสาเหตุเกิดจากคนชื่อใหม่ อืม
คู่อริเขาอะชื่อใหม่ คนที่อยู่ในบ้านหลังเนี้ย ก็ชื่อใหม่
แต่คนละใหม่กันไงเขาบอกว่าผู้ชายที่ชื่อใหม่เนี่ยไปจีบแฟนสาวของในบอลมือยิง
บอลเลยมาตามหาบอกไหนใหม่อยู่ไหนเข้าใจผิดว่าใหม่ที่อยู่บ้านที่ตัวเองมาหาเนี่ย
คือใหม่คนนั้น อ๋อ ก็เลยยิงเลย ตอนแรกเนี่ยเขาก็บอกแล้วคนละใหม่กัน
คนละใหม่กันบอลไม่ฟังได้ยินชื่อใหม่ปุ๊บเลือดขึ้นหน้าปั๊บยิงเลย
ล่าสุดนะคะในบอล พานุภาพล้อมค้อมวัยสามสิบหกปีติดต่อเข้ามอบตัวแล้วเอาคุณดู
ใหม่ทางซ้ายเนี่ย คือใหม่ที่บาดเจ็บ ใหม่คนขวาเนี่ยคือคู่กรณี อ๋อนี่ไง ฮะ
หน้าไม่เหมือนแต่ชื่อเหมือน แล้วก็เลยไปตามหาผิดบ้านผิดคน
แล้วก็ยิงเอาซะเลยเนี่ยค่ะในบอลมอบตัวแล้วนะคะเขาบอกว่า
เขาเนี่ยรู้จักกับคนที่อยู่บ้านหลังเกิดเหตุก็เลยเข้าไปถามหาคนชื่อใหม่
ซึ่งเจ้าของบ้านก็บอกอ๋อใหม่อะร้านกูเอง คนละใหม่อะเนาะ
แล้วก็บอกเองอะปีนเกลียวแล้วก็บอกว่าเจ้าของบ้านชักปืนมาข่มขู่ก่อน
แล้วก็เห็นคนในบ้านถือไม้ออกมาเขาบอกเฮ้ยคุณทำแบบนี้ไม่ถูก
แล้วก็ยกมือไหว้ลากลับแต่เจ้าของบ้านไม่ฟังยิงขู่ไปสองนัด
เพื่อนเขาที่ไปด้วยกันเนี่ยถูกไม้คมแฝกตีแขนจนบาดเจ็บด้วย
พากันขี่รถกลับระหว่างทางเพื่อนบอกเจ็บเจ็บมากเลยอะ
มันยอมไม่ได้นะเว้ยมันตีเรามันเจ็บขนาดนี้
ด้วยความฮึกเหิมและเพื่อนเจ็บ ฮะ
แทนที่จะกลับ ยูเทิร์นเลยค่ะ วนรถกลับไปใหม่แล้วตะโกนบอก ยูเทิร์นเลย
น้าออกมาคุยกันใหม่อีกรอบนึงเลยน้าเจ้าของบ้านอะ
เจ้าของบ้านไม่ออกแต่มีคนในบ้านออกมาไล่ก็เลยทะเลาะกัน
ฝั่งนั้นก็เลยด่าออกมาบอกว่าเองมันลูกจุดจุดจุดอืม
ก็เลยเลือดขึ้นหน้าเลยทีนี้ยิงไปหนึ่งนัดก็ไม่รู้หรอกว่าโดนใครบ้าง
ในบ้านก็ยิงไล่เข้ามาอีกสองนัดสามนัดเหมือนกัน
ก็ชุนละมุนกันตัวเขาเองบอกเขาบอกเขาก็บาดเจ็บเหมือนกัน
ต่างคนต่างก็แยกย้ายกันหลบหนีค่ะ
บอกนะไล่ผมเรื่องอะไรผมอยากคุยกับนพันธ์ พอเขาไล่ไล่ไล่ด่าอย่างนั้นปุ๊บ
ผมบอกน้าน้าโอ้โหดูเด็กของน้าดิเนี่ยดูดยากันแล้วก็มาอย่างนี้กับผม
ผมไม่ทำอะไรผิดเนี่ยเอาไม้ไล่ตีผมเนี่ย
แล้วน้าเขาก็ด่าผมบอกว่าไปแจ้งเลยมึงลูก
ผมได้ยินคำว่าลูก ผมก็เลยยิงฟักปืนเนี่ยยิงไปที่บ้านอืม
แต่ผมไม่รู้ว่าโดนใคร แล้วเขายิงสวนมา
ผมยอมรับผิดที่ว่าผมไปหน้าบ้านเขา แต่เขาก็ แต่เขาก็ไม่น่าทำกับผมแบบนี้
เราส่งคุณออสซี่ดนรวีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่สภ.มารวิชัยนะคะ
ได้คุยกับหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุก็บอกว่า มีเพื่อนโทรมา
บอกว่าบอลกับสไปร์ถูกไล่ยิงสไปร์ก็คือเพื่อนที่โดนตีแขนนะ
บอลกับสไปร์ถูกไล่ยิงเขากับเพื่อนที่ชื่อกัส
ก็เลยตามไปบ้านหลังเกิดเหตุ ตั้งใจไปห้ามพี่
ผมตั้งใจไปห้ามแต่ตอนไปถึงเนี่ยก็เห็นบอลกำลังปะทะคารม
ด่าทอกับฝั่งคู่กรณีอยู่ก็เลยตะโกนห้ามบอกเฮ้ยพอ
พอหยุดหยุดแล้วก็พยายามจะลากตัวบอลออกมาระหว่างนั้นก็ได้ยินเสียงปืนดังมาจากในบ้านอะ
ปั้งอยู่หลายนัดเลยก็ตกใจเลยรีบตะโกนบอกป้าที่กำลังถ่ายคลิปวิดีโอให้หลบ
เพราะกลัวโดนลูกหลงเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ข่มขู่
และปืนที่เอาไปนี่นี่ปืนเนี่ยปืนเนี่ยที่เอาไปเนี่ยปืนปลอม

ก็เลยรีบมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ทีแรกเขาเขาก็ยิงเรามาก่อนแล้วรอบหนึ่งครับ
แล้วรอบสองก็ผมไม่มันมันคือว่ามันชุลมุนจัดเลยอะต่างคนต่างยิง
อ๋อแต่คือเขาเปิดฉากยิงเรามาก่อนถูกไหมครับ
อันนี้ไม่รู้ครับรอบสองครับเพราะผมมันชุดละมุน
ผมห้ามแล้วผมก็หันมาทางนี้ผมบอกว่าป้า
ป้าหลบไปก่อนป้าอย่าเพิ่งถ่ายเขายิงเขาจะยิงกัน
ผมก็บอกให้ป้าหลบไปปืนผมมันเป็นปืนปลอมพี่
ได้คุยกับพี่สาวของคนเจ็บนะคะก็บอกว่า
ไม่ใช่แล้วที่พูดเมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่เลย
ก่อนเกิดเหตุบอลกับเพื่อนมาถามหาใหม่
แล้วก็มีปากเสียงกับหลานสามคนที่อาศัยอยู่ในบ้าน
ก็บอกไปแล้วว่าคนละคนคนละใหม่คนละใหม่
บอลก็ไม่ยอมกลับก็ยังทะเลาะกันต่ออีก
รอบสองกลับมาหาเรื่องพาเพื่อนมาเยอะกว่าเดิม
พกมีดพกปืนมาด้วยแล้วก็เป็นคนเอาปืนยิงเข้ามาในบ้านก่อน
เลยทำให้น้องพี่เจ็บ
หลังจากนั้นเนี่ยหลานแล้วก็คนในบ้านก็เลยแย่งปืน
กลายเป็นถูกฝั่งบอลรุมกระทืบอีก
พี่ไม่เห็นจะมีการใครเข้าไปห้ามบอกจะเอาตัวเพื่อนออกตะโกนห้ามอะไร
ไม่มีอะพี่ไม่เห็นเลยขู่พี่อีกต่างหาก
แล้วเรื่องที่บอลบอกว่าฝั่งเจ้าของบ้านเปิดฉากยิงใส่บอลก่อนอะ
ไม่จริงเลยเพราะว่าในบ้านพี่ไม่มีใครพกปืน
ถามว่าตอนนั้นเนี่ยสติเนี่ยนะมันไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว
ถูกไหมคลิปที่ได้นี่ก็คือได้มาหน่อยเดียวเพราะมันบอกว่าถ้าไม่หยุดมันจะยิง
พอมันพอเราวางคลิปปุ๊บแล้วก็วิ่งวิ่งไปตั้งหลักอีกตะโกนให้น้องอะ
แจ้งตำรวจเราอะเห็นกับตานะทั้งกระทืบพี่ชายเราอะ
กระทืบพี่ชายเราเนี่ยกระทืบพี่ชายแล้วก็ช่วยกันสกรรมทั้งหมดน่ะ
กี่ตีนแล้วทั้งปืนอะ อาการคนเจ็บตอนนี้
กระสุนฝังในสมองนะคะยังผ่าไม่ได้ค่ะเพราะกลัวจะเกิดอันตราย
ก็ยังไม่สามารถพูดได้เต็มปากตามคำว่าอาการปลอดภัยอะค่ะ
ทีมข่าวได้คุยกับแฟนของบอลนะคะที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปบ้านหลังเกิดเหตุด้วย
ยอมรับครับว่าคุยกับใหม่จริงจริงใหม่ที่ไม่ใช่คนเจ็บด้วยนะอืม
คุยกับใหม่ได้สองวันแล้วบอลจับได้เลยไปเคลียร์ใจ
แต่พอไปถึงบ้านหลังเกิดเหตุก็เลยรู้ว่าเป็นคนละคนกันจะออกมาอยู่แล้ว
อยู่ก็เหตุการณ์บานปลายอย่างที่บอลเล่าไปนั่นแหละ
พอเกิดเหตุก็แยกย้ายกันเธอเองก็ติดต่อบอลไม่ได้จนมารู้ข่าวนี่แหละ
พลตำรวจตรีชยานนท์มีสติผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบอกว่า
คนก่อเหตุเนี่ยมีสี่คนนะคะก็คือบอลตูนกัสมอบตัวหมดแล้ว
เหลือสปร้ายสปร้ายคือคนที่บอกว่าโดนคมแฝกตีที่แขน

แบบเราโดนตีเราเจ็บเรายอมไม่ได้เนี่ย
ตำรวจเตรียมขอสารออกหมายจับแล้วนะคะ

หลังเกิดเหตุที่บอลอ้างว่าไปยิงใส่บอลก่อน
ตำรวจก็เชิญตัวมาสอบปากคำแล้วก็ส่งตรวจเขม่าวดินปืนแล้ว
ถ้ามีการใช้ปืนยิงโต้ตอบกันจริงก็จะถูกแจ้งข้อกล่าวหาเหมือนกันค่ะ
แล้วก็ยังสั่งการให้ตำรวจเจ้าของคดีนำตัวคนก่อเหตุไปจำลองเหตุการณ์ด้วยนะคะ
ซึ่งมันคนละชนิดกับปืนที่ในบอลใช้ก่อเหตุ
คิดว่าฝั่งบอลอาจจะมีปืนมากกว่าหนึ่งกระบอกค่ะ
เรื่องต้นในบอลโดนแจ้งข้อหาพยายามฆ่านะคะ
ส่วนรายอื่นอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐาน
ถ้าพบว่ามีส่วนร่วมในการกระทำผิดก็จะถูกดำเนินคดีทุกรายแน่นอนค่ะ